มาดูเรื่องเฮฮากันหน่อยดีกว่าไหม
บอกเลยวงการตลกสงสัยจะอยู่ยากกันแล้วคุณผู้ชม
ถ้าพระเอกหล่อระดับซีซีวัดออกตัวเบอร์แรงขนาดนี้แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันด้วยนะ
สีสันฮาเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะ
เรียกเสียงหัวเราะกันเป็นประจำนะสำหรับพี่ซีนี่นะคะ

พี่ซีเขาสัญหาความสนุกมาแจกแฟนค่ะ
ล่าสุดเอาเลยเอิ๊กอาร์กกันเต็มที่กับพี่บอลเชิญยิ้มไง

เออพี่บอลตอนนี้แหมเพลงเขากำลังฮิตด้วย

กซ้ายโยกขวาโอ้โหพี่ซี
แดนเซอร์ยังต้องยกทงขาวยอมแพ้แล้วนะ
แล้วพี่บอลเนี่ยนะคะลงคลิปนี้เขียนแคปชั่นบอกว่า
สุดจริงเต้นเพลงตลกซีนะครับ

มองแล้วก็คล้ายอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวไปดูลีลานุ่มซีกันหน่อยจ้า

เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา เออไม่ธรรมดา

คลิปเต้นเดี่ยวเขาก็มีเหมือนกันนะบอกเลยนะ
พี่ซีเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริง ขอดูหน่อย

ถึงใส่สูตรก็ไม่ได้ช่วยนะจ๊ะ

เรียกว่าโจ๊ะจริงเนาะ สุดยอด

เต้นเหมือนพี่บอลบนเวลาเวทีตลกอะ

แล้วตอนนี้ยอดวิวของเพลงตลกของพี่บอลนี้นะคะ

เพลงนี้มันดังด้วยตัวของมันเอง

คนไม่ชอบก็คือไม่ใช่

คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่ มีสิทธิ์ยัง ไงให้เธอมองมา เพลงเขาดังแจ๊กกะลีนเราไปหัดร้อง เลย เออ อะไร โอ้ สุด ยอดโอ้ อะ ค่ะ เออนะ คะ เอาบอกเลยว่าตลกตอน นี้นะคะลำบากแล้วนะ